มาถึงอีกเรื่องเรื่องนี้คนก็สนใจกันเยอะ
ใช่ค่ะเรื่องโรงพยาบาลสนามที่ตลาดสี่มุมเมืองคุณผู้ชม
ทีนี้พอมันมีข่าวออกมาเนี่ยโอ้โหเสียงฮือเลย
คนวิจารณ์เยอะมากค่ะคุณผู้ชมเกี่ยวกับเอ๊ะจะเอาตลาดสี่มุมเมือง
มาทำเป็นโรงพยาบาลสนามมันจะเหมาะเหรอ
นี่ตอนที่เขาไปตรวจพื้นที่กันไปปรับพื้นที่กันนะครับ
ก็เห็นว่าโอ้โหทำไมมันเฉอะแฉะแบบนี้เอาตลาดมาทำได้จริงเหรอ
แล้วก็รั้วรอบขอบชิดก็ไม่มีนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแถวนี้มันเฉอะแฉะมีแรงงานต่างด้าว
ยุงจะเยอะไหมสาธารณสุขจะดีไหม
หมายถึงการให้บริการหรือว่าอากาศจะถ่ายเทอะไรไหม
ใช่คือพอเขาบอกว่าไม่มีรั้วรอบขอบชิด
แล้วผู้ป่วยที่มาพักตรงนี้มันจะไปติดกับชุมชนใกล้เคียงหรือเปล่า
ใครจะมานอนได้แบบนี้นะครับ

คอมเมนต์แต่ละคนเนี่ยที่พอทราบข่าวว่าจะเอาตลาดมาทำเป็นโรงพยาบาลสนามนะ
ขอดูหน่อยว่าเขาคอมเมนต์กันว่ายังไงบ้างคุณ
เขาบอกว่าท่านผู้ว่าลองมานอนเองไหม

ค่ะบางคนบอกว่าเนี่ยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

การระบายน้ำเสียมันมีระบบที่ดีไหม
ไม่มีสถานที่เหมาะสมกว่านี้แล้วเหรอ

เออกลายเป็นคำถามของคนในโลกโซเชียล
เมื่อรู้ว่ากำลังจะเอาตลาดมาทำโรงพยาบาลสนาม

แต่ให้คุณตัดภาพไปที่ภาพนี้

ไปดูภาพของโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ที่ถูกพัฒนาแล้วคุณ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมโรงพยาบาลสนาม
เห็นไหมเดี๋ยวก่อนนะดูภาพนี้คือ
เกิดคำถามว่านี่เหรอที่เป็นตลาด

หลังคาสูงมีพัดลม
จากพัดลมใหญ่แล้วพัดลมส่วนตัวด้วย

นี่ค่ะคือภาพขวามือที่คุณผู้ชมเห็น

แต่ซ้ายมือที่คุณผู้ชมเห็นสวยแล้วเนี่ยคือโรงพยาบาลสนามบุญรักษา

ใช่ค่ะเท่านั้นไม่พอนะคุณผู้ชมมีโพสต์สยบดราม่าด้วย

ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นความร่วมมือกันระหว่างทางจังหวัดปฐุมธานี
กับทางตลาดสี่มุมเมืองซึ่งเขาโพสต์สวนดราม่าเลยค่ะ
เนื้อหาก็บอกว่าทางตลาดสี่มุมเมือง
ร่วมกับจังหวัดแล้วก็สาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานี

เพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยที่ไม่มีอาการ
ให้รักษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย

และจะข้ามผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกัน
ทีนี้ค่ะอีกย่อหน้านึงเนี่ยคือเขาก็บอกเลยว่า

มีการบริหารจัดการภายใต้การควบคุมดูแลของสาธารณสุข

เขาบอกว่าอยู่ตรงพื้นที่ว่างของตลาดเก่า

และอยู่ห่างจากตลาดสี่มุมเมืองยุคใหม่
นี่อยู่ห่างจากอาคารโดยรอบตามมาตรฐานของสาธารณสุขเลย
แล้วบอกด้วยนะว่ามีรั้วกั้นเป็นสัดส่วน
มีการจัดการเครื่องใช้ดูแลซักล้างกำจัดสิ่งปฏิกูล
อยู่ภายในบริเวณโรงพยาบาลป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรคไปด้านนอก
อาหารของใช้ภายในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้
มาจากการสนับสนุนของสาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานีตลาดสี่มุมเมือง
แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าชาวตลาดสี่มุมเมือง
รวมถึงองค์กรและบุคคลภายนอกด้วย
และทั้งหมดเป็นความร่วมมือของจังหวัดปฐุมสสจปฐุม
ก็คือสาธารณสุขจังหวัดสาธารณสุขอำเภอลำลูกกาสามโคก
แล้วก็ลาดหลุมแก้วแล้วก็ศูนย์อนามัยที่สี่ด้วย
สำนักป้องกันควบคุมโรคที่สี่สระบุรีแล้วก็ทีม
แพทย์จากโรงพยาบาลลาดหลุมแก้วด้วย ถูกต้องค่ะ แล้วก็ขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าทุกคนในตลาดเลย รวมถึงคนที่บริจาคพวกข้าวของอาหารน้ำดื่มให้กับผู้ป่วย ขอบคุณชาวตลาดสี่มุมเมืองที่ช่วยกันทุ่มเท จนเกิดตลาดแห่งนี้ขึ้นมานะ ครับ
พอคนเห็นภาพจริงแล้วบอกโอ้ดี
แล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และบุคลากรทุกคน
ในการที่จะรับผู้ป่วยเข้ามาอยู่ที่โรงพยาบาลสนามบุญรักษาแห่งนี้
ใช่ค่ะเป็นการสยบดราม่านะคะ

เอาตลาดมาทำโรงพยาบาลสนามเราก็คิดภาพไปนู่น
แต่พอเห็นเขาพัฒนาจริงแล้วก็ใช้ได้นะครับ